ข่าวที่น่าตกอกตกใจเมื่อวานช่วงเย็นโอ้โหแชร์กันหนักมากเลย

หลังจากที่คุณหมอท่านหนึ่งนะฮะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวนี้ออกมา
ซึ่งคุณหมอท่านนี้เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดี
เราได้ยินบ่อยคุณหมอจะออกมาแสดงความคิดเห็น
ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด
นั่นก็คือคุณหมอธีรวัตรเหมจุธา
มนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยคุณ
โพสต์ออกมาช่วงเย็น
โอ้โหถ้าเราพาดหัวแบบพาดหัวแบบนี้ตกใจสิครับ
บอกว่าข้อมูลพบคนไทยหกรายเป็นอำมพลึก
หลังฉีดวัคซีนซีโนแวค

จนทำให้อาการนั้นเป็นปกติ
คุณคิดดูสิอาการไม่พึงประสงค์
แต่ก่อนเราก็คิดว่าอาการไม่พึงประสงค์อาจจะเป็นไข้
ไม่สบายปวดหัวอาเจียนนะครับเป็นผดเป็นผื่น
แต่ทีนี้อาการไม่พึงประสงค์เป็นอมพลึกชั่วคราว

พอคนฟังข่าวว่านี่มันคือบุคลากรที่เกี่ยวกับวงการการแพทย์ไง

ถ้าเกิดเราเป็นชาวบ้านตาดำแล้วไปฉีด
แล้วไปถึงมือหมอไม่ทันเราจะเป็นยังไง
แต่ต้องฟังก่อนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกัน
เพราะทางสาธารณสุขบอกว่าขออนุญาตในการที่จะตรวจสอบเคสแบบนี้ก่อนนะครับ ค่ะ

แพทย์ธีรวัตรเหมจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับคือท่านได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ธีรวัฒน์เหมจุธาถึงผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนโดยระบุนะครับ
หลังฉีดวัคซีนเชื้อตายซีโนแวคเกิดอัมพฤกษ์ขึ้นหกรายที่จังหวัดระยอง และก็ยังมีอีกหนึ่งรายที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา
ซึ่งคุณหมอท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางระบบประสาท
ได้ให้ยาละลายริ่มเลือดทำให้ผู้ที่เป็นอมพลึกชั่วคราวนั้นกลับมาเป็นปกตินะครับ
ได้แจ้งกระทรวงสาธารณสุขไปแล้วเนี่ยนะครับ
กลายเป็นข่าวที่น่าตกอกตกใจนะครับและมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่า วัคซีนซีโนแวคที่ใช้ในการฉีดบุคลากรทางการแพทย์
ระยองทั้งหกรายแล้วก็ที่ชนบุรีหนึ่งรายเป็นวัคซีนล็อตเดียวกันคุณ
มีเลขล็อตมีนัมเบอร์ล็อตมีตัวอักษรของล็อตล็อตนั้นเนี่ยระบุเลยนะครับ
เขาบอกว่าสำหรับผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์ทั้งหกรายนั้น
ศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินโรคโควิด สิบเก้า
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หกจังหวัดชนบุรีนะครับได้มีการเปิดเผยออกมา
บอกว่าผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลระยอง
ได้รับการฉีดไประหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทั้งหมดเป็นเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์อายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ ปี
บางรายไม่มีโรคประจำตัวและไม่มีประวัติแพ้ยามาก่อนคือแข็งแรงนั่นแหละนะฮะ
โดยอาการหลังฉีดวัคซีนคือมีอาการชาบริเวณแขนซ้ายคือแขนที่ทำการฉีดวัคซีนนั่นแหละครับ
บางรายมุมปากตกแล้วก็พูดไม่ชัดแต่มีอยู่รายหนึ่งนะครับอายุห้าสิบสี่ปี
หลังฉีดวัคซีนผ่านไปได้สิบนาทีปรากฏพบมีผื่นแดงที่แขนทั้งสองข้าง
ตามด้วยชาที่ปลายเท้าแบบสมมาตรสองข้างคือชาทั้งสองข้างเลยนะฮะ
ไม่ลามขึ้นขาครับชาแค่ที่ปลายเท้าแล้วก็มีอาการชาที่ปากลิ้นแข็ง
และรู้สึกว่าสมองสั่งการช้าตาฝ้าคล้ายกับควันขาวบังทั้งสองข้างนะครับ
ผลการสแกนสมองออกมาเป็นปกตินะครับและเขามีการรายงานออกมานะฮะ
ว่าผลการสอบสวนเบื้องต้นนะครับพบว่าผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์
ภายหลังจากได้รับวัคซีนทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือ เจ็ดสิบสอง รายนะครับ
มีอาการที่เหมือนเป็นอมพลึกชั่วคราวเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกไปที่ระยองหกรายที่ชลบุรีหนึ่งราย
โดยวัคซีนหนึ่งกล่องก็จะมี สี่สิบ ไวรัลนะฮะก็เป็นศัพท์ทางวิชาการแล้วครับ
แต่สรุปรวมทั้งหมดก็คือผู้ได้รับผลกระทบจากอาการไม่พึงประสงค์เนี่ย
เรื่องนี้ก็ต้องไปถึงทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
นายแพทย์ทวีโชธพิทยสุนนท์ผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อโรคติดเชื้อระบุนะครับว่าขณะนี้
อยู่ระหว่างการสืบข้อมูลเชิงลุกเชิงลึกนะฮะ
ก่อนที่จะแถลงให้ประชาชนได้รับทราบ
ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับคุณหมอทวีบอกว่ายังครับ
เรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขจะสั่งการอีกครั้งนะครับ
ก็นี่แหละเป็นข้อมูลทางคุณหมอทวีที่เปิดเผยออกมาเมื่อวานนี้
หลังจากได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์เป็นอมพฤกษ์ชั่วคราวนะครับ
แต่ทีนี้ทางด้านของหมอตีคุณคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ระบุถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็บอกว่าผู้ป่วยทั้งหมดมีอาการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังฉีดยา
หลังจากนั้นผู้ป่วยทุกรายก็มีอาการกลับมาเป็นปกติภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
ทีนี้ค่ะคือตอนนี้ทีมสอบสวนโรคของกระทรวงสาธารณสุข
กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็เบื้องต้นจากการสืบค้นข้อมูลทางวิชาการเท่าที่มีอยู่
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณตีสาธิตได้โพสต์ออกมาแล้วก็มีแฮชแท็กนะ
ก็คือแฮชแท็กระหว่างนี้ขอให้อย่าเพิ่งแชร์ข้อมูลที่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง
แท็กรอทางทีมผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบข้อมูลและสรุปผล
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเนี่ย
ได้โพสต์ออกมาก็คือพรุ่งนี้บ่ายโมงนั่นหมายถึงวันนี้แหละครับ
รวบรวมข้อมูลและสรุปสาเหตุทั้งหมดครับ
อันนี้คือสิ่งที่นายสาธิตปิตุเตชะได้โพสต์ออกมา
ก็ย้ำให้รอการพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญก่อน
เบื้องต้นไม่น่าจะใช่สาเหตุจากวัคซีนครับ
แต่ข่าวออกมามันออกมาจากคุณหมอคุณ

จริงนะพอดูข้อมูลผู้ป่วยแต่ละคน
บางทีก็ไปดูถึงอาการแพ้นะว่าเออแต่ละคนอะ

แต่ว่ารายละเอียดอื่นคือมันไม่ได้เหมือนกันหมดทั้งหกราย
ดังนั้นคุณผู้ชมพอมันมีข่าวนี้ออกไป
คำถามของประชาชนอย่างเราว่า

แล้วเกิดเราได้รับวัคซีนแล้วมีอาการแบบนี้
เกิดสมมุติว่าเราเป็นประชาชนธรรมดา
เอาไปหาหมอไม่ทันหมอให้ยาสลายริ่มเลือดไม่ทัน

นั่นสิฮะอันนี้โลกโซเชียลเขาแชร์เรื่องนี้กันเยอะนะครับ
แล้วก็มีคำถามถึงความปลอดภัยของวัคซีน

อย่างไรก็ตามเราต้องรอนะฮะทางหน่วยงาน

แล้วก็ตรวจสอบผลข้างเคียงผลอันไม่พึงประสงค์นี้
ออกมาแถลงให้เราทราบชี้แจงให้ชัดเจน
ว่าจะเป็นเฉพาะล็อตนั้นหรือไม่
หรือมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนหรือเปล่า
สบควันนี้ที่จะมีการแถลงสัก สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ก็น่าจะมีประเด็นนี้ออกมาด้วยนะคุณนะ
ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะคะ